ดูคิวของแฟนตลอดข่าวกันหน่อยคุณชนะ
ได้เลยครับจัดให้นะฮะกับแฟนรายการตลอดข่าวของเราเขาบอกว่าเป็นสาวน้อยสายแดน
จากนครปฐมมาโชว์ลีลาครับ
อ้าวน้องคนนี้น่ารักจริงไปทำความรู้จักเธอกันหน่อยไหม
น้องนะครับชื่อเล่นชื่อว่าน้องชมพูอายุห้าขวบเอง
ชื่อจริงน้องนัทนิชาแก่นกลางดอน

เนี่ยเธอบอกว่ากิจกรรมที่เธอชอบก็คือนี่

แล้วเล่นน้ำก็เป็นสิ่งที่เด็กชอบอยู่แล้วก็เล่นในบ่อน้ำมันแบบนี้ซะเลย
ราวกับว่าที่บ้านนี้มีภูลวิลล่า

น่ารักไม่พอ น้องที่อยู่ในน้ำเห็นไหม ไม่ได้สนใจหรอก

รับไปเลยของที่ระลึกจากตลอดข่าวนะคะสามชิ้นนี้เอาไปเลย
ใครอยากจะได้ของน่ารักแบบนี้จากเราไปนะ